อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าในส่วนของผู้โดยสารนี่ก็รอดตายอย่างปฏิหาร
แต่ว่าโชเฟอร์แท็กซี่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเก้าโมงเช้าวันนี้ครับไปดูสภาพนะฮะในพื้นที่หน้าด่านเก็บเงิน
ค่าผ่านทางพิเศษดินแดงหนึ่งฝั่งขาเข้า รถแท็กซี่คันหนึ่งฮะ
โอ้โหเสียหลักนะฮะพลิกชนแท่งเบรีเออร์แล้วก็พลิกคว่ำเนี่ยฮะ ในสภาพแบบนี้นะฮะ
ส่วนนี้คือโชเฟอร์แท็กซี่นะครับเสียชีวิตนะครับเก้าโมงเช้าวันนี้นะฮะ
อ่าโอ้โหแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฟังจากผู้โดยสารแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าปฏิหารจริงนะฮะสำหรับการรอดตายมาได้นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับคือนายมานัทมาประดิษฐ์อายุห้าสิบแปดปีนะครับเป็นโชเฟอร์แท็กซี่
ส่วนคนเจ็บที่เป็นผู้โดยสารที่มาด้วยในรถนะครับชื่อว่านางสาวธัญญาชนกชัยรัตน์อายุ ยี่สิบสาม
เป็นนิสิตสัตวแพทย์อยู่ปีหกแล้วของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ก็มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล

คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยัง
นางสาวธัญญาชนกผู้โดยสารที่บาดเจ็บว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เธอบอกว่าเช้าวันนี้เธอเรียกแท็กซี่จากสนามบินดอนเมือง
เพื่อไปส่งบ้านแถวถนนรองเมืองนะฮะ
ก็ให้โชเฟอร์ขึ้นโทเวย์มานะครับ
ก็ขับมาไม่เร็วนะประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอมาใกล้ถึงด่านเก็บเงินดินแดงหนึ่งประมาณห้าสิบเมตร
อยู่ดีรถแท็กซี่ก็ไปเสียหลักชนขอบทาง
แล้วไปพุ่งชนแท่งปูนหน้าตู้เก็บเงินอย่างแรง

ส่วนตัวเธอบาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็จมูกหัก
ตอนแรกค่ะตอนที่ใกล้จะถึงทางด่วน

คือเหมือนรถก็เหมือนหนูคิดว่าเขาน่าจะวูบหมดสติไป
ตั้งแต่ตอนที่ ชนขอบทางครั้งแรก
ตอนแรกที่เขาชนขอบทางอะหนูยังตกใจแต่ว่าหนูยังไม่ได้ทักท้วงอะไรเพราะหนูคิดว่าเขาอาจจะแบบมองไม่เห็นจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาชนขอบทางก่อนตอนแรกเหมือนเฉียว ค่ะ แต่ก็แต่ก็ตกใจว่าแบบอ้าวทำไมชนอะไรเงี้ยคือ
เพราะแบบจริงๆมันก็ไม่มีรถอะไรตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วคือทางด่วนอะที่เก็บเงินอะ
มันมีแค่ทางด่วนซ้ายอะค่ะซ้ายฝั่งซ้ายสุด ครับ ค่ะแล้วคือทางด่วนอื่นมันปิดหมดเลยแต่รถอะมันตรงไปตรงที่มันปิดอะค่ะ หนู ก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่คะมันไปผิดทางพี่คะพี่คะอะไรเงี้ยอืม
เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรหนูอะค่ะแล้วมันชนแล้วก็ปึ้งแล้วมันก็คว่ำ
คือหนูอะไปกลับบ้านกับกรุงเทพมาหกปีอะพี่หนูไม่เคยแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรอะ ก็ใช้บริการแท็กซี่ตลอดแต่คือคราวเนี้ยมันก็ นั่นแหละค่ะมันก็กลัว
เนี่ยน้องที่เป็นผู้โดยสารนั่งมาบอกว่าเห็นลุงแกวูบแล้วล่ะไปชนขอบทาง นะทีแรกยังคิดว่าเออนิดเดียวไม่เป็นไร
แต่ว่าพุ่งไปโอ้โห ชนแท่งปูนหน้าด่านเก็บเงินช่วงชนขอบทางดีนะมัน นะ เออค่ะใช่น่าหวาดเสียวเนอะดีไม่ ตกร่วงลงไปหรืออะไรเนาะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับลุงโชเฟอร์นะฮะลุงมานัทมาประดิษฐ์วัยห้าสิบแปดปีที่วูบจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้ไปคุยกับ แฟนของลุงนะฮะซึ่งบอกว่า ลุงเนี่ยขับแท็กซี่มาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็เพิ่งออกแท็กซี่คันที่เกิดเหตุได้แค่ปีกว่า
ปกติลุงมานัทจะขับแท็กซี่ช่วงเก้าโมงถึงสามทุ่มหลังจากนั้นก็กลับบ้านกลับมาบ้านก็นอนนะเข้านอนสี่ทุ่ม
คือทำงานไม่หักโหม แล้วก็ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วยแต่ระยะหลังลุงมานัทบ่นว่าเวียนศีรษะบ่อยนะ
แฟนก็เคยบอกว่าเออไปหาหมอไหม แต่ลุงมณัฐบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรมาก เมื่อเช้านี้ก็ออกจากบ้านนะ
แต่ออกเช้าผิดปกติ แล้วก็รับผู้โดยสารไม่กี่เที่ยวนะ ก่อนจะมาถึงเที่ยวล่าสุดที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของสุขภาพ
แกเคยบ่นว่า ไม่รู้เป็นไรวะยายไหมวันนี้รู้สึกว่าเวียนหัวอยากจะอ้วกผอืดผอมอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยว่าถ้าพี่เป็นอย่างนั้นพี่ก็หยุดก่อนอย่าเพิ่งไปขับรถเดี๋ยวมันก็หายทำนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็หาย
แกก็ว่าอย่างเงี้ยเจ้าเจ้าออกแต่เช้าปกติแกจะไม่ออกแต่เช้าเห็นคนข้างห้องเขาก็เลยถามว่าเอ้าพี่นิดพี่นิดทำไมออกเช้าจังเลยวันนี้
พลตำรวจรีคมศักดิ์สุมังเกษตรผู้บังคับการตำรวจจราจรนะครับ
บอกว่าถ้าดูจากสภาพของ คนขับแท็กซี่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็รัดเข็มขัดนิรภัยสภาพการชนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มันก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงมากนักตามร่างกายก็ไม่มีบาดแผลอะไรนะ
เพราะฉะนั้นจากการชนะสูตรเนี่ยนะฮะพบว่าที่เสียชีวิตเนี่ย
คืออาการหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ
มันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ เราก็ เตือนมาตลอดนะครับนะคือให้ความรู้มาตลอดครับเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องร่างกายไม่พร้อมเนี่ยนะครับนะแม้แต่ว่าคนขับแท็กซี่แล้ว
คนทั่วไปก็เหมือนกันนะครับร่างกายไม่พร้อมขับไปก็หลับใน
หลับในก็ไปชนพวกนี้จะไม่เบรกเลยนะครับ
เนื่องจากมันเหมือนกับไม่รู้เรื่องอะไรอะ
แต่เกิดแล้วรุนแรงครับ
นี่ฮะหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็วูบไปเลยนะฮะ
ส่วนคนเจ็บนะครับนางสาวธัญญาชนกนะครับ
บอกว่าตอนนี้อาการเธอปลอดภัยแล้วแต่แพทย์ยังให้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่เธอบอกว่าจากนี้ไปก็ไม่กล้านั่งแท็กซี่แล้วเหมือนกัน
มันก็คงจะหลอนไปแล้วอะนะส่วนศพของนายมณัฐนะครับ
พรุ่งนี้ญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อนะครับ
ญาติบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้เพราะว่าลุงมณัฐเองก็เป็นคนดีชอบทำบุญนะ
แต่ก็เคยพูดว่าถ้าเกิดจะเสียชีวิตเนี่ย
ก็ขอให้ตัวเองอย่าเจ็บปวดอย่าทรมานเลยนะ
สภาพศพก็ไม่มีร่องรอยบาดแผลเลยญาติบอก
ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างที่ลุงเขาเคยพูดไว้หรือเปล่า
แต่ก็ไม่คาดคิดแหละว่าจะมาเสียชีวิตด้วยลักษณะแบบนี้

แต่อย่างที่ภูมิครับการตำรวจจราจรท่านบอกเนี่ย
ถูกต้องคือทุกคนแหละฮะ
โดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่รถสาธารณะ

มีไงมีอะไรก็หาคุณหมอให้ตรวจสุขภาพไว้ก่อนดีที่สุด